ที่อีสานเจอกับน้ำท่วมภาคใต้เจอหมอกควันค่ะ

มันเป็นหมอกควันที่มาจากอินโดนีเซียเข้าไปที่สงขลาเต็มเลยนะคะ
ไปดูสถานการณ์หมอกควันไฟป่าที่เกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียกันหน่อยค่ะ
กระแสลมเนี่ยนะคะมันพัดเข้ามา
ทำให้สงขลาตอนนี้ถือว่าค่อนข้างวิกฤตแล้วก็หนักสุดในรอบปีเลย
จังหวัดสงขลาทั้งจังหวัดอยู่ในสภาพนี้ค่ะ
หมอกจางๆหรือควัน อันนี้หมอกล้วนเลยนะคะ

ผมก็ฟังคุณเพลินนึกว่าร้องเพลงอยู่

ทั้งหมดที่เห็นมันคือควันหมดเลยนะ
ใช่คืออากาศถือว่าปิดเลยนะคะ
ควันหนาทึบทั่วท้องฟ้ามองอะไรไม่เห็นเลย
แสบตาด้วยหายใจลำบากด้วย
ทัศนวิสัยนะคะก็ทำให้การมองเห็นลดลง
มันปกคลุมทั้งพื้นที่ตัวเมืองและในทะเลด้วยค่ะ
นายธนันชัยวรรณสุขผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบหก บอกว่า
สถานการณ์หมอกควันหนักขึ้นตั้งแต่บ่ายสองเมื่อวานนี้
เฉลี่ยรายชั่วโมงมันเพิ่มสูงขึ้นหนึ่งเท่าตัวค่ะ
นี่แตะหนึ่งร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรแล้ว
เฉพาะพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยค่ามาตรฐานมันต้องไม่เกินห้าสิบนี่พุ่งไปร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็จะเริ่มลามไปที่สตูนยะลาปัตตานีสี่จังหวัดนี้
ค่อนข้างที่จะรับผลกระทบแล้วนะคะ

เฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพ ถ้ามีอาการไอหายใจลำบากหรือระคายเคืองตา ต้องลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือจะต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันถ้าจำเป็นครับ
เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในช่วง สองสาม วันนี้นะคะ
ครับนี่คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาหน้าจอนะเชียงใหม่สารพีฝนตกหนักเลย

ตอนนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องภาคใต้ด้วย
เพราะว่าเจอปัญหาหมอกควันด้วยนะครับ